เหตุการณ์นี้ครับพี่เขยชวนน้องเมียมาดื่มเหล้า
ดื่มไปดื่มมาชวนคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของที่ดิน
ว่าถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่งพ่อแม่ตายไปแล้ว
ควรจะต้องแบ่งที่ดินอะไรยังไงเท่านั้นแหละครับทะเลาะกัน
สุดท้ายพี่เขยใช้มีดปลายแหลมจ้วงแทงน้องเมีย
จนไส้ไหล แล้วก็ไปตายที่โรงพยาบาล ว้าย
ถ้าย้อนกลับไปครับช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้ครับ
พรานอายุสี่สิบแปดปีโดนแทงเข้าที่ท้อง
ไส้ไหลเลยฮะ แล้วก็มีบาดแผลถูกแทงที่เหนือราวนมด้วย
สุดท้ายยื้อชีวิตนายพรานไม่ได้สิ้นใจตายครับ
แล้วคนก่อเหตุชื่อว่านายมานะอายุห้าสิบห้าปี
หลังก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนนะครับยืนรอมอบตัวอยู่ที่บ้าน
ในพื้นที่อำเภอพิมายที่โคราชนั่นแหละครับ
พร้อมกับอาวุธสังหารมีดปลายแหลม
ยาวเกือบหนึ่งไม้บรรทัดนะครับ ยี่สิบเก้า เซนติเมตร
เป็นมีดที่เขาเอาไว้หั่นหมูฆ่าหมูอะ ก็ถูกคุมตัวไป โอ้ย
พร้อมกับของกลาง สอบปากคำที่โรงพักพิมายครับ
ผู้ก่อเหตุสารภาพบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ผู้ตายซึ่งเป็นน้องเมียซื้อเหล้าขาวขวดเล็กมาหนึ่งขวด
ก็มานั่งดื่มกันที่บ้านของพ่อตาแม่ยาย ระหว่างดื่มๆกันอยู่เนี่ย
ผู้ก่อเหตุพูดขึ้นมาบอกว่าจริงๆเนี่ยนะ พ่อแม่ตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่
น่าจะแบ่งที่ดินให้กับลูกๆไว้เลยเนอะ จะได้ไม่ยุ่งยาก อืม
ถ้าหากว่าเกิดอะไรขึ้น เท่านั้นแหละครับ ผู้ตายโมโหเลยไม่พอใจ
เพราะว่าพูดแบบนั้นไม่รู้ว่าเป็นการแช่งพ่อแม่เขาหรือเปล่าไง
ก็เลยทะเลาะกันครับ ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาใช้มีดปลายแหลม
ซึ่งอยู่ในบ้านจ้วงแทงเข้าไปที่ท้องของผู้ตาย
แล้วก็แทงซ้ำไปอีกรอบหนึ่งเหนือราวนม คนก่อเหตุ เขาบอกว่าเขาสำนึกผิดแล้ว
ความใจร้อนที่เกิดจากความเมาและอารมณ์ชั่ววูบนี่คือบทเรียนราคาแพงของเขาเลยครับ
ท้าทายกันไปท้าทายกันมาครับ แล้วด้วยความเมาด้วยสุดท้าย ก็เลยเกิดเรื่องเศร้า มึงเอาไง กูอะมึงมีสิทธิ์พูด
ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นระหว่างพี่เขยและน้องเมีย
วันนี้ครับญาติญาติจัดงานศพของนายพรานที่บ้านครับ
เมื่อร่างมาถึงมันมีภาพที่สะเทือนใจมาก
เป็นแม่ของผู้ตายเป็นลมล้มพับเลยครับทำใจไม่ได้อะ
คือลงไปนอนนิ่งอยู่บนแคร่แบบนี้ครับญาติญาติก็ต้องเข้าไปช่วยกันพัดวีเอาผ้ามาเช็ด

คุณยายทำใจไม่ได้ แม่ที่สูญเสียลูกชายไป

ทีนี้พอยายหลงมามีสติแล้ว

ยายเล่าให้ฟังบอกว่าคือตัวเองมีลูกหกคน
พรานเป็นลูกชายคนเล็ก
เขาแต่งงานมีครอบครัวอยู่ที่ฉะเชิงเซานะ

ลูกคนนี้ก็เลยย้ายกลับมาดูแลพ่อที่ป่วย

แล้วก็ทำงานอยู่ระแวกแถวบ้านนั่นแหละครับ

พรานนั่งดื่มกับพี่เขย
ส่วนตัวแม่ทำกับข้าวเอาไว้รอ
ระหว่างทำกับข้าวได้ยินเสียงถ้วยชามตกแตก
แล้วก็เห็นลูกชายเดินออกมาหน้าบ้าน
ลูกเดินมาแล้วบอกว่าพี่เขยแทง

แม่ตกใจรีบไปพยุงให้ลูกนั่งบนแคร่หน้าบ้าน

ส่วนตัวของผู้ก่อเหตุมีศักดิ์เป็นพี่เขยผู้ตาย
เดินถือมีดเปื้อนเลือดไปที่บ้านแล้วบอกว่า

คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่

ก็ไปเจอกับเมียผู้ตายชื่อว่านางมาลีครับ
เธอเล่าให้ฟังว่าทำงานอยู่ที่ศรีคิ้ว
จริงเธอและผู้ตายคือแยกกันอยู่นะครับ

ผู้ตายเป็นคนที่ไม่ค่อยไปยุ่งเกี่ยวสูงสิงกับใคร
เป็นคนที่สบายง่าย
ได้ก็เอา ไม่ได้ก็ไม่เอา

ดังนั้นถ้าจะว่าโกรธแค้นเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินมรดก

แต่ก็ยอมรับพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้

และเธอคิดว่าคนก่อเหตุตั้งใจจะลงมือฆ่าผัวของเธอ

นางสาวมาริสาอายุ ยี่สิบห้า ปี

เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยเธอบอกว่า
แม้ว่าผู้ตายจะไม่ใช่พ่อแท้จริงของหนูนะ

เลี้ยงหนูมาตั้งแต่เล็กตั้งแต่เก้าขวบ
แล้วคนก่อเหตุเนี่ยน่าจะมาถามหาเรื่องมรดก
เรื่องสมบัติกับพ่อหนูอีกแล้วล่ะมั้ง
คือคงต้องการให้ผู้ใหญ่เขาจัดการแบ่งปัน
ทั้งที่ผู้ก่อเหตุไม่ได้มีสิทธิ์อะไรด้วยเลย
เธอยืนยันไม่ขออโหสิกรรมให้
และอยากจะถามด้วยว่าคนที่ก่อเหตุ
แทงพ่อเลี้ยงหนูจนตาย เขาก่อเหตุติดคุก
ยังมีคนเอาข้าวเอาน้ำไปให้กิน
แต่พ่อหนูล่ะ พ่อหนูไม่มีโอกาสได้กินข้าวอีกแล้วนะ
แบบลูกหนูมันก็รอพ่อพ่อเขากลับบ้านนะ
เขาเลี้ยงแบบเขาเลี้ยงลูกให้หนูแบบตั้งแต่เล็กอะ
หนูไม่มีวันอโหสิกรรมให้เขา

ทรมานยิ่งกว่าที่พ่อหนูโดน
หนูจะให้มันตายตกไปตามกัน
กับสิ่งที่มันทำกับพ่อหนูอะ

พ่อหนูกำลังจะกินข้าวอะ

แล้วทำไมลูกหลานเขาเอาข้าวไปส่งได้อะ
แต่หนูส่งข้าวส่งน้ำให้พ่อหนูไม่ได้แล้วนะ

เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นจริงนะครับ

นางสมพรอายุห้าสิบสี่ปี
เธอก็ลำบากใจนะครับ
เธอเป็นเมียของคนก่อเหตุ
แล้วก็เป็นพี่สาวของผู้ตายด้วย

อีกฝั่งหนึ่งก็คือน้องที่คลานตามกันออกมา

บอกว่าเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น

ที่แบบพอรู้ว่าศพลูกมาถึงบ้านก็เป็นลมล้มพับนั่นน่ะ
ยอมรับผัวเธอเป็นคนอารมณ์ร้อนชอบพูดจาโผงผาง

คนนั้นคนนี้มาคิดตลอดเวลา
ซึ่งต่างกันเลยกับน้องชายของเธอ

ทั้งสองคนนี้จะเป็นเหมือนกับไม้เบื่อไม้เมากัน

ก็จะมีปัญหากระทบกระทั่งกันบ้าง

ผัวเธอไปถามเรื่องเกี่ยวกับแบ่งสมบัติของพ่อและแม่
ก่อนหน้านี้เขาเคยมาพูดกับเธอบ้าง
บอกว่าอยากให้พ่อแม่แบ่งสมบัติให้เสร็จเร็วจังเลย

ถ้าหากวันใดวันหนึ่งพ่อแม่เขาตายไป
ก็เคยพูดเปรยไว้แต่ก็ไม่คิดว่าจะนำมา
ซึ่งความโหดเยี่ยมในครั้งนี้ครับ
เพราะว่าน้องคนนี้ฉันเลี้ยงมา อืม ความผูกพันเราเองเป็นยังไงบ้าง บอกไม่ถูกเพราะทำใจไม่ได้ เสียใจด้วยครับกับทุกคนในเหตุการณ์นี้ครับเบื้องต้นนายมานะครับผู้ก่อเหตุมีศักดิ์เป็นพี่เขยของผู้ตายเนี่ยถูกตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายข้อหาพยายามฆ่าและฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาก่อนจะถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครราชสีมาครับ